สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
ทุกเรื่องครับเรื่องแปลกเรื่องฮาเรื่องสาระนะครับ
ช่วงเวลานี้นะครับที่ภาคอีสานคุณผู้ชมครับ
ก็เข้าสู่ฤดูการทำนา

หลายพื้นที่ครับก็มีประเพณีแปลกนะครับ

ไปติดตามชมได้เลยครับ

คนแก่คนเท่าที่บ้านบอกว่า
เหมือนเป็นการสะดอกเคาะให้กับคนในหมู่บ้าน

ปราศจากสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวง
และเพื่อบอกกล่าวให้เจ้าที่เจ้าทางของหมู่บ้าน
นี่แหละครับเป็นบรรยากาศและประเพณีที่เก่าแก่ดั้งเดิมของชาวบ้านในพื้นถิ่น
โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ
เสร็จจากงานบุญไปดูการแข่งขันสุดยอดส้มตำลีลาเด็ดเผ็ดมัน
แซ่บที่สุดในโลกครับที่อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษ
แต่ละคนแต่ละทีมบอกคำเดียวว่า บ่อยากบรรยายละครับ
ทั้งสวยและหวาดเสียวครับ
เข้าบ้านทั้งทีจะได้พักผ่อนกับเหล่าฝูงสัตว์น้องหมา
ไซบีเรียนฮัสกี้ที่บ้านครับ
แต่เอ๊ะห้องเราใครรื้อค้นกันแน่
ใครใครเราต้องการหาตัวการให้จงได้
แต่เอ๊ะเราสงสัยเจ้าตัวดำตัวเก่งนี่แหละครับ
บอกมาใช่ไหมใช่ไหมอีกแล้วนะตัวการใหญ่อย่างนี้
งานนี้ต้องทำโทษอย่างเดียวล่ะครับ
จะหลับตาลงไปได้
อย่างไร หัวใจมันเจ็บ
อ้าวไหนๆบอกจะเล่นน้ำครับคุณพี่
ฉะไหนถึงมานั่งหลับในโครนอย่างนั้นล่ะครับ
โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมแม่

มาหางอกอดคอโยกเยก

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดี
นะครับ